ร้องได้ให้ล้าน

ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว
ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง
ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ
ครั้งเดียวก็เกินจะพอ เรียบร้อยผ่านไป
นะครับน้องปินนะครับก็อย่างที่คุณครูบอก

ษณะของคนที่ร้องเพลงเป็น มีคนเคยบอกไหมว่าร้องเพลงเพราะจัง มีเยอะเลยค่ะ แม่ ถ้าตอนอยู่แถวบ้านคิดว่ามีเยอะนะพี่เป๊กบอกเลยว่าวันนี้มีอีกเยอะมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะปิ่น

ก็เอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้

เพราะฉะนั้นเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องปิน ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องปิ่นนักสู้รุนจิ๋วของเรานะครับ

เราก็ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้นะครับ

ด็ก เป็นไงเป็น
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ

ในเพลงแรกอะ
ได้แล้วนะ

ร้องได้แบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ

จากตั๊กกะแตนชนระดานะครับ

เชื่อใจได้คนละครั้งนะครับ

แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะน่ารักมาก

เพราะว่าแม่ไม่มีเงินใช้หนี้ค่ะ

บางวันก็นอนไม่หลับเลยค่ะ
บางทีหนูก็ยกขึ้นมากอดแม่ค่ะ

บอกว่าอย่าร้องเดี๋ยวสักวันหนึ่ง
หนูจะเอาตังค์มาให้แม่กับพ่อค่ะ
คุณแม่ครับเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับที่บ้าน
ประมาณแสนสี่แสนห้า
กู้หนี้มาลงทุนค้าขายค่ะขายไก่ทอด

ก็พอดีแม่ทอดไปก็มีอายน้ำมันนะคะ มาสะสมอะ

ที่คุณแม่เสียงแหบอยู่ทุกวันนี้ฮะ
เมื่อก่อนแม่ไม่เสียงไม่เป็นแบบนี้
หมอบอกว่ามันมีทั้งที่คอแล้วก็ที่ปอด
แล้วก็ทำให้อ้วกออกเลือด

หยุดการขายไก่ทอด
แล้วมาพักฟื้นใช้เวลานานเท่าไหร่คุณแม่

ที่คุณแม่พักฟื้นแล้วคุณพ่อทำงานอะไรคะ
พ่อตัดย่ารับจ้างทั่วไป

รายได้คุณพ่อนี่ในช่วงที่คุณแม่หยุดงาน
หาตังค์ได้ยังไงคะคุณพ่อวันเท่าไหร่

รับจ้างตัดย่าบ้างใส่ปุ๋ยตามสวนเขาบ้าง

ก็เลยประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับ

มีแต่คนที่เห็นใจนะครับเขาจะมาจ้างผม

ก่อนที่จะมามีน้อง อยากบอกอะไรลูกสาวคะ ครับใช่ ครับอยากให้เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ

เดี๋ยวหนูจะช่วยคุณพ่อให้ใช้หนี้ให้หมดนะคะเดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อตลอดค่ะ
หนูทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้เวลา ทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
เพื่อที่น้องปิ่นจะได้เงินทุนจากรายการเราให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเรามาเข้าเพลงต่อไปเลย
มาถึงเพลงที่สองกันบ้างนะครับเพลงนี้ก็มูลค่า สองหมื่น บาทตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับเพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

ก็ร้องได้อยู่ค่ะ
ก็ร้องได้อยู่ค่ะ ร้องได้เก่ง
ที่แล้วหรือเปล่า ไม่ค่ะเพลงหนูเก่งกว่า อ๋อเพลงแรกเก่งกว่านะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่สองนะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องปิ่นก็สามารถที่จะหยุดได้นะครับ
ถ้าไม่อยากแข่งต่อก็มีสิทธิ์หยุดแล้วเพราะมีเงินสะสมถ้าหยุดตอนนี้รับหนึ่งหมื่น
แต่ถ้าอยากได้เงินมากต่อไปก็ต้องบอกว่าสู้เพราะฉะนั้นน้องปินครับในเพลงที่สองนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก
ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจ ให้ทน
ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายข่าวอ่อนลา หลับตาเห็นความยากไร้
หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไถ่ถอน

ไร้คอนบินร่อนในดงคอนกรีต
ละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอน
ปลอบฝันสักวันคืนคอน เสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฟังเพื่อทางเส้นทางกับนา
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต